คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้ากรณีที่มีการควบคุมตัวมือฆ่าสาวคนสนิท
ในกรณีที่มีการฆ่าสาวหมกบ่อขยะไปก่อนหน้านี้

นี่คือบริเวณที่เหมือนเป็นจุดที่มีการนำศพไปทิ้งไว้

ซึ่งเป็นศพของนางสาวกฎชพรวัยสามสิบเจ็ดปี
สภาพศพของเธอเนี่ยถูกมัดมือมัดขาด้วยเชือกฟางสีขาว
แล้วก็มีการห่อด้วยผ้านวมสีเหลือง
นำไปโยนทิ้งในบ่อลูกรังแบบนี้แหละ
ในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ภายหลังจากที่พบศพแล้วเนี่ย
แนวทางการสืบสวนสอบสวนก็มีการแกะรอยจากกล้องวงจรปิดต่างๆ

คือนายพิษนุโมหะจิตนะคะวัยสามสิบสามปี

เป็นวงเป็นวงจรปิดตอนที่นายวิศนุนี่คุณผู้ชมคะ
คือวงจรปิดนี้เป็นวงจรปิดในวันที่เขานำศพไปทิ้ง

ก็คือเหมือนกันเลยกับที่ไปเจอที่บ่อขยะตอนตีสี่กว่า
ซึ่งก่อนหน้านั้นทั้งตัวของผู้ก่อเหตุและผู้ตาย
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าออกตรงจุดนี้ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ

น่าจะเป็นร่างผู้ตายที่ตายแล้ว แล้วเขาเอาไปซ่อนเอาไปทิ้งนะฮะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็นำห่อออกไปแบบนี้แหละ
หลายมุมกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้ทั้งหมดนะคะ
จนกระทั่งนำไปสู่การจับกลุ่มนายพิษณุได้
ในพื้นที่อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เมื่อเวลาตีสองพร้อมกับรถจักรยานยนต์สีส้ม
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเพราะว่าเขาหนีไปกบดานที่นั่น
นี่คือหลักฐานแล้วก็ตัวของกลางที่ยึดมาได้นะคะ
ล่าสุดช่วงบ่ายวันนี้ค่ะตำรวจได้มีการควบคุมตัว
นายพิษณุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จุดแรกคือที่ห้องเช่าของเขาเอง
มีกำลังเจ้าหน้าที่คุ้มกันอย่างหนาแน่น
เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดการรุมประชาทัณฑ์ขึ้น
แล้วก็มีสื่อมวลชนไปติดตามในเรื่องของการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนี่แหละ
โดยระหว่างที่มีการควบคุมตัวมาที่ห้องเช่าค่ะ
ก็มีนางสาวปิยวันซึ่งเป็นแฟนสาวของผู้ตายเธอเป็นสาวห้าว
ก็มาดูการทำแผนของผู้ต้องหาไปด้วย
ตลอดการที่เธอมาดูการทำแผนเนี่ยค่ะ
ร่ำให้ด้วยความเสียใจด้วยความคับแค้นใจ
ที่คนรักถูกฆ่าอย่างเลือดเย็น
เดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงที่แฟนของผู้ตายหน่อยค่ะร้องไห้ โกนดังๆเลยร้องดังๆเลยเอาให้หมด

สาวทอมที่เป็นแฟนของผู้ตายคร่ำครวญออกมานะคะ
ในขณะที่กำลังดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ทีนี้ตัวผู้ต้องหาหรือว่านายพิษณุเนี่ยค่ะ
เขาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
เขาอ้างว่าวันเกิดเหตุอยู่กับผู้ตายสองคน
แล้วก็คุยกันเรื่องที่ผู้ตายเนี่ยจะขอแยกทาง

สุดท้ายก็มีการบีบคอฝ่ายหญิงจนขาดใจตาย
แล้วก็นอนแบบเป็นร่างไร้วิญญาณอยู่สองชั่วโมง
ก่อนจะมีการมัดมือมัดขาใช้ผ้านวมห่อ

ขับออกไปทิ้งที่บ่อขยะแบบนี้

พิษนุทำผิดแบบนี้แล้ว
อยากจะบอกอะไรถึงครอบครัวคนตายไหม
เขาตอบแค่ว่าเสียใจ

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการคุมตัวผู้ต้องหาไปที่บ่อขยะห่างจากห้องเช่าสักหกกิโลเมตรค่ะ

มีการผลักร่างผู้ตายลงไปที่บ่อ
ใช้เวลาทำแผนประมาณสักสามนาทีได้
แล้วก็มีการนำตัวกลับไปที่สพ.
เพื่อฝากขังต่อไปนะคะ